เราไปกันต่อราศีที่คนอยากจะย้ายที่สุดเมื่อปี
อยากจะย้ายออกไปให้มากที่สุด

แหมคุณมดดำโบราณท่านว่า
ชั่วเจ็ดดีชั่วชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน

ยามมีเคาะซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น
พระองค์ก็แปรพระราชฐาน
ประพาทต้นมีแผ่น

ข้าก็ล่องเรือ ค่ำไหนนอนนั่น อืม
เห็นไหมไหว้พระทำบุญทำกับข้าว

ดูไว้ให้ระวังตัวคนเกิดราศีกันเนี่ยนะ
พ้นเคราะห์แล้วมันต้องมันต้องทำตัว
ไม่ใช่ว่าพ้นแล้วเหรอแต่เมื่อปีที่แล้วยังแย่

ถึงเรื่องเก่าทำไมมันน่าโมโหพูดแล้วขึ้นนี่พูดแล้วขึ้นนะพูด
ขึ้นนะ พูดแล้วขึ้น พูดแล้วขึ้น พี่ม้าเข้าใจไหม มีคนมาพูดบ่อย

ปีที่แล้วยังแย่อยู่เลยนะไม่มีอะไรที่

วะเนี่ยเออ มันเปลี่ยนวันที่เท่าไหร่ดวงเขาจะ

แสดงว่าสิบหกมกราคมคุณอดทนอีกแค่สิบสี่ สิบห้าวันเนี่ย

แปลว่าที่ผ่านมาก็ต้องไปทำเรื่องอะไรที่ผิดกฎหมายไว้

ทำบุญทำทานดูแลพ่อแม่
ทำงานด้วยความขยันทำใช้มือทำไม่ใช้เท้าทำถูกต้องไหม

หลังสิบหกมกราคมเจ้านายเห็น

เจ้านายอาจจะไม่เห็นตอนนี้เห็นเลยหลังสิบหกมกราคม

โอ้ได้หมดเลยนะ
ก็เนี่ยมีน้องมิวนิถาคุณเจมส์จีรายุแล้วก็ดีเจเช้า

คือคนเราเนี่ยอย่าไปบอกเดี๋ยวมีแล้วค่อยทำ

บางทีก็ทำเยอะแล้วนี่เป็นคนบ้าบุญไง
รู้สึกทำแล้วมีเบื้องต้นนะทำแล้วมีความสุข

บางทีเวลามันจะทำมันดวงมันจะต้องทำ
มันก็คือต้องทำเนาะ ถูกต้อง อืมนะ
ไปที่ ราศีมังกร

คนเกิดราศีนี้ไม่ว่ากี่ปีกี่ชาติ
นิสัยเป็นไงนิสัยเป็นไงหน้าตาไงคงที่จริง

บางทีกระแสไม่เข้าข้างตัวเองตัวเองก็ตกใช่ไหม

คือเวลาเวลาแกนั่งรอออกอากาศนะ

คนมังกรจำไว้เลยนะคนมังกรเป็นอย่างนี้

เป็นเลือดเข้ากระแสโลหิตเลย

เราไม่ได้พายดวงในขณะที่เขาเกิดเหตุ
ถูกต้องไหม เราพูดต้นปีแบบนี้ว่า พูดต้นปีว่าดวงเกิดคนเกิดราศีมังกรในปีสองพันห้าร้อยห้า ไม่ใช่ อาจารย์เขาไม่รู้
มาจนถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าอีกครึ่งปีเนี่ยจะมีเกณฑ์
ป่วยเจ็บรักษาผิดพลาดทางการแพทย์

พ้นเคราะห์ อ๋อจะดีนะ

หมายถึงต้องอดทนถึงเจ็ดสิงหา
ถูกต้องแต่แต่ถ้าเกิดดวงคุณปอ

ไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้เพราะมีเล่นเหลี่ยมหรือว่ามีนัยยะอะไรนะ

เพราะอะไรป่ะเรียนโหราเนี่ย

สามีภรรยาจะมีปัญหาอย่าไปทาย

กำลังสวีทกับหมากปรินเลย
หนังชีวิตเรื่องยาวอดทนให้ดีนะ
นะให้พรอดทนอดทน หมายความหมายความว่ายังไงคะ

ก็อันนี้เป็นทุกคู่แหละ ก็หนังนะมันต้องใช้
ยาวจะดูอะไรสั้นล่ะ

แต่หมายถึงว่ารุนแรงที่สุดเนี่ย

หน้าเด็กกินเด็กดวงกินเด็ก ตาย อยาก ไปเกิดบ้าง จังเลยมีใครราศี มังกรเนี่ยนะเออกิน เด็ก พี่ว่าชอบเออ แล้วการ งานการ เงินของคนราศีมังกรล่ะฮะ

ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคนเกิดมังกรเนี่ยไปเป็นมรณะ
ก็แปลว่าจากนี้ไปปีครึ่งคนเกิดราศีมังกรมีช่วงของการลงทุนการจ่ายเงิน

มันเป็นช่วงจ่ายมันต้องไปจ่ายไงต้องไปจ่ายไง อ้าวต่อไป ถามหน่อยดีหรือไม่ดีผมพูดง่าย ๆทำบุญยังไงเอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนที่ ถ้าผมบอกว่าต้องจ่ายเงินคุณรู้แปลว่าอะไร แปลว่าคุณมี
กำลังที่จะจ่าย โอ้โห จะไปกลัวอะไรทำไมไม่คิดในมุมกลับวะเนี่ย ก็คือมีเงินมีเงินแหละมีเงิน มีเงินที่จะจ่ายอะ อ้าวถ้าพูดถึงดวงคนหนึ่งเนี่ยจีจี้รู้ดีว่าใคร ถูกต้องไหมเออถ้าเกิดต้องต้องจ่าย
คนนี้มากเขายังจ่ายได้เลยไทยรัฐทีวีต้องจ่ายไหมไทยรัฐทีวีต้องจ่ายเพื่อการสร้างรายการที่มีคุณภาพ
ในเวลาแห่งการแข่งขันไทยรัฐทีวีไม่ทิ้ง ไม่ทำทิ้งขว้างไม่หยุดกลางคันทำแม้กระทั่งต้องอดทน เห็นไหมนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะจะบอกให้ อ่า

ทำบุญยังไงที่จะดีขึ้นเมื่อกี้ฟังมาแล้วราศีมังกรบางคนบอกโอ้โหต้องรอถึงเจ็ด
วัดแคร์จังหวัดสุพรรณบุรีวัดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาขุนแผนเรียนวิชาที่วัดนี้
เขากำลังสร้างหอสวดมนต์นี่หอสวดมนต์อันนี้ นี่หอสวดมนต์สวยไหม
ไปร่วมสร้างเลยนะวัดเจ้าวัดเจ้าอามกำลังจะสร้างสาราปฏิบัติธรรม
ค่า๑๒๐ล้านเพื่อให้คนไปทำบุญแล้วไปปฏิบัติธรรม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องเดินทางไกลไปฝั่งธนไปบัตรทำได้ข้ามวันข้ามคืนได้เลยนะ
แล้วก็วัดวัดสาลอยโคราชสร้างโรงเรียนพระปริยธรรม

เนี่ยก็ไปร่วมบุญตามนี้นะ

แปลว่าจากนี้สืบไปสิ่งที่เราสร้างไว้

ไม่จำเป็นอยู่วัดไหนใกล้วัดไหนเห็นเขามีทำอะไร

เออราศีต่อไปกุมค่ะ
ราศีกุมราศีกุมก็มีอ้ำอธิชาตินี่ไง

ทำไมต้องวงเล็บแฟนเด็กรถเมย์เล่นเล่นหนังเล่นละครด้วยกัน
ศีกุมเป็นยังไงฮะ
นี่ ยิ่งอายุมากเถิกราศีกุมหัวเถิก หัวเถิก

เป็นปีแห่งความรุ่มหลง หลงรักหลงหลงไปนู่นหลงไปไกลเลยนะนึกออกไหม

ที่ไปหลงน่าจะผิดพลาดทั้งหมดเลย
อ้าวอ้าวก็ต้องระวัง

ก็แปลว่าอย่าไปหลงดิตั้งสติ

อย่าไปหลงใครอย่าไปเอาของสำคัญไปฝากไว้ที่ใคร

โดยเฉพาะในเรื่องของเรื่องของการเงิน

เอออันนี้ค่าตัวเท่านี้นะทำครับนี่

ยามเคาะซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น
จะพึ่งพาคนเหล่านี้ที่เราไม่เคยมีเงื่อนไข

พ้นผ่านชีวิต แน่นอนเนอะเข้าใจ เดี๋ยวเบรกก่อน เบรกหน้า อีกหนึ่งราศีนะคะ
ราศีมีนรวมไปถึงดวงวงการบันเทิงเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาค่ะ